ยังไม่หมดค่ะเรื่องของสิบแปดมงกุฎนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็แฟนข่าวเนี่ย
น้อยเจกบอกว่าทุกวันนี้ต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิม

คุณกิ่งแก้วพูดไม่ทันจบมาอีกแล้วค่ะ
ที่ปฐุมธานีคนร้ายย่องกลางดึกเลยนะคะ
ปีนขึ้นไปกะว่าจะไปขโมยของ
แล้วคุณคะเจ้าของบ้านใจกล้ามากอยู่กับลูกสาวสองคน
คุยบทสนทนากับคนร้าย
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ
คำถามแรกคือปีนขึ้นมาทำไมไม่ตอบค่ะ
เอ๊ะหรือตอบตอบว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คำถามที่สองพอมันปีนกลับออกไปก็ถามต่อ

แต่ไปคุยกับมันทำไมแจ้งตำรวจค่ะรีบแจ้งตำรวจนะคะ
นี่เป็นภาพของผู้ชายวัยกลางคน
ก่อเหตุปีนรั้วบ้านของคุณวันเพ็ญพัฒนพรม
เป็นเจ้าของร้านอิดโจอิดโจเกี้ยวซ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่คืนก่อนค่ะ
จุดเกิดเหตุปักหมุดนิดนึงเตือนภัยกันด้วยนะคะ
บริเวณหมู่บ้านบางหลวงซอยบางหลวงซอยสองตำบล
บ้านฉางอำเภอเมืองปฐุมธานีคุณวันเพ็ญเจ้าของบ้าน
คุณดูนะคนร้ายมันยังไม่ไปใจกล้ามาก
คุณวันเพ็ญเล่าบอกว่าบ้านนี้เธออยู่กับลูกสาวสองคน
คืนวันเกิดเหตุนี่ต้องขอบคุณหมานะนี่หมาช่วยนะ
อยู่หมามันก็เห่าเห่าแล้วก็หอนทั้งคืนแบบนั้นไม่หยุด
สักประมาณตีสี่เสร็จรู้สึกแปลกใจและเห่าอะไรนักหนา
หอนอะไรนักหนาก็เลยลงมาดูค่ะลงมาปุ๊บเปิดประตูบ้านออกไปเลย
หมามันวิ่งนำทางไปก่อนเลยค่ะไปเปิดไฟปุ๊บเจอผู้ชายคนนี้
รูปร่างผอมใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เจ้าของบ้านคุณวันเพ็ญก็เลยถามมันกลับไปว่า ปีนขึ้นมาทำอะไร เออ
ยังไปถามเขาอีกเนอะ ยังไปถามอีกเออแต่ว่า ก็ใจเกินร้อยมากนะ
ปีนขึ้นมาทำอะไรเจ้าโจรมาตอบว่าไงรู้ไหม
แต่พอหลังจากที่เจ้าของบ้านคุณวันเพ็ญถามเสร็จแล้ว
มันก็เลยปีนกลับออกไปเห็นไหมออกไปอยู่นอกรั้วบ้านแล้ว
คุณวันเพ็ญถามต่อคือมันไม่ยอมไปไง

เอ้าทำไมยังไม่ไปหาอะไร
บอกว่าหาเศษเงินสองบาททำเหรียญหล่น

คุณวันเพ็ญบอกอีกว่าอะ ถ้าไม่ไปใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจค่ะเออ อืม
ได้โทรศัพท์ไปแจ้งสายตรวจที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครให้มาช่วยกันนะคะ
คือใจดีอีกคุณวันเพ็ญ

คนร้ายเนี่ยมันโดนเหล็กแทง
แทงที่ข้อแขนเป็นแผล
โทรตามกู้ภัยให้มาทำแผลให้มันอีก

พอดีลงเปิดประตูออกมา

ครับ เขาก็บ่นอะไรไม่รู้ของเขาบอกจะปีนขึ้นไปนอนปีนขึ้นไปนอน
ที่สุดแล้วนะคะตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายนะ
นำตัวโจรรายนี้ไปที่สพเมืองปฐุมธานีสอบปากคำ
ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
คุณวันเพ็ญบอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้
เธอก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาความอะไรแต่อยากฝากเตือนไปยัง
ชาวบ้านที่ถ้าเกิดว่าหมาเห่าหมาหอนเนี่ยให้ตั้งข้อสังเกต
ไว้เลยว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วช่วยกันสอดส่องดูแลให้มาก
ขึ้นนะคะคุณวันเพ็ญค่ะ คือคุณใจดีมากอะ ใช้วิธีประนีประนอม
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าโจรแต่ละคนเนี่ยจิตสำนึกมันไม่เท่า
กันก็ไม่รู้ว่ามันมาจะมาทำร้ายคุณหรือเปล่านะฝากเตือนภัยกัน